พาไปดูเรื่องดีกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ

และแห่แชร์เป็นไวรัลแล้ว
น้องผู้ชายคนนี้อยู่ในชุดนักเรียนเลย
เขาทำสิ่งใดไปดูหน่อยค่ะ

คุณดูหน่วยก้านของน้องซะก่อนค่ะ

แล้วคุณรถที่มาเปลี่ยน
มันก็ไม่ใช่รถเก่งเล็กหรือมอเตอร์ไซค์นะ

แล้วคือแบบท่าทางนี่คือชำนาญเลยแหละ

ขมักเขม่นช่วยพี่รถตู้คันนี้นะคะ
น้องคนนี้ชื่อว่าน้องนัทธวุฒิเจริญวัยค่ะ
กำลังเปลี่ยนยางอะไหล่ให้รถตู้อยู่ค่ะ

บอกว่าน้องมีจิตอาสาและเก่งมาก

โอ้โหอันนี้คือเขาแชร์กันอยู่ในข่าวนนทบุรีนะคะ

แคปชั่นเขาใส่ไว้แบบนี้นะคะว่า

รถตู้ยางแบนบริเวณเชิงสะพานพระนั่งเก้า
มีเด็กนักเรียนมห้าโรงเรียนศรีบุญญานนท์

แม้น้องน่ารักขนาดนี้ทีมข่าวของเราไม่พลาดค่ะ

นักเรียนชั้นมห้าทับหกนะคะ
สาขาภาษาอังกฤษและอุตสาหกรรมการบิน

โรงเรียนศรีบุญญานนท์จังหวัดนนทบุรีค่ะ

เมื่อวานหลังเลิกเรียนประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่ง

แล้วในรถตู้มีผู้โดยสารอยู่หลายคนด้วย
จอดเสียอยู่ตรงเชิงสะพานพระนั่งเกล้าเก่า

มีคนขับรถตู้เป็นพี่ผู้หญิงด้วย

มาจากคนที่น้องโค้กเคยไปช่วยก่อนหน้า

ใช่แล้วเป็นการแชร์ที่แบบว่า
เนี่ยน้องคนนี้เป็นฮีโร่คอยช่วยเหลือคน

แล้วยังมีการเอาเงินจำนวนหนึ่งให้น้องเป็นสินน้ำใจยัดใส่กระเป๋าเสื้อ
แต่น้องบอกไม่เอาไม่เอาก็เลยเอาเงินจำนวนนั้นเนี่ยไปบริจาคที่วัดแคนอกแทนค่ะ
น้องบอกว่าไม่ได้คิดนะพี่ว่าจะมีคนชื่นชมขนาดนี้
ที่ผ่านมาเอาจริงผมก็เป็นจิตอาสาผมทำงานร่วมกับกู้ภัยด้วย
ผมไม่เคยคิดหรอกว่าจะต้องมีคนมาชื่นชมแต่เคยช่วยคนเยอะมาก
ไม่ว่าจะขี่รถไปซื้อน้ำมันมาเติมให้เพราะรถบางคันน้ำมันหมด
รถเสียไปจอดข้างทางแต่ว่าก็ไม่เคยมีใครมาถ่ายคลิป
น้องโค้กพี่อยากได้ยินเสียงสุดหล่อของพี่พูดหน่อยค่ะ
เขาก็อยากจะเอาเงินให้ผมอยากเอาเงินให้ผม
แต่ผมก็ไม่ได้อยากจะเอาเงินผมก็เลยได้บอกว่า

ผมไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วเพราะว่า
หนึ่งคือเขากำลังประสบอุบัติเหตุตรงที่ว่า
ผมจะไปไปเอาเงินกับเขา
มันก็แบบเหมือนเป็นการเพิ่มเพิ่มภาระให้เขาอีก

แล้วผมก็ได้นำเงินส่วนนั้นไปวัดวัดแคนอกครับ

โอ้ยโค้กพอโค้กยิ่งพูดโค้กยิ่งหล่อลูก
จิตใจดีจริงแล้วความคิดก็เป็นผู้ใหญ่ด้วย

คุณครูค่ะน้องเป็นยังไงบ้างคุณครูที่โรงเรียนศรีบุญญานนท์
ครูบอกโอ๊ยไม่แปลกใจนะคุณนักข่าว
ลูกศิษย์คนนี้ช่วยเหลือคนอื่นตลอดเลย
แล้วทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วแต่มันแค่ไม่เคยเป็นข่าว
จนครั้งนี้มีคนแชร์คลิปไปผอยังเอาเรื่องน้องเนี่ย
มากล่าวชื่นชมน้องเลยระหว่างเข้าแถวเคารพทงชาติตอนเช้า
แล้วก็ยกให้เป็นนักเรียนเยาวชนต้นแบบของโรงเรียนด้วย
ครูเองก็ภูมิใจมากมีลูกศิษย์แบบนี้
โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดด้วย
บอกอีกทีค่ะน้องโค้กเด็กชายนายเลยค่ะ
ไม่ใช่เด็กชายนายนัทธวุฒิเจริญวัย
เป็นน้องนักเรียนชั้นมห้าทับหกค่ะ
ขอบคุณน้องมากครับที่มาเติมเต็มในช่วงบ่ายแบบนี้
ด้วยเรื่อง ราวดีๆนะครับดีต่อใจมากครับ ใช่ เนาะ อืม